ต่อที่เรื่องของกล้องวงจรปิดเหมือนกันนะคะกล้องวงจรปิดที่ร้านค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เขาจับภาพช่วงเวลาที่มีคนร้ายมาขโมยรถสกูตเตอร์หน้าร้านไปด้วยนะคะ
สกูเตอร์คันนี้เขาบอกว่าซื้อมาไม่ถึงหนึ่งเดือนเองขี่ยังไม่พอใจเลยนะคะ
ซึ่งคนร้ายใช้ลงมือก่อเหตุสองนาทีเท่านั้นค่ะกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้
เขามากันสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็จอดบังที่เสาไฟ
เดินเดินเดินเข้ามาในร้านนะคะเขาบอกน่าจะเป็นผู้ชายนะอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี
สังเกตเห็นว่าคนร้ายเดินหลบมุมกล้องวงจรปิดด้วยนะ
คาดว่าน่าจะเคยมาที่ร้านแล้วก็มาสังเกตกล้องวงจรปิด
จากนั้นค่ะเขาก็เข้ามาไม่ได้สวมหมวกปิดบังใบหน้าอะไรเลยนะคะ
แล้วก็มาลงมือขโมยรถสกูตเตอร์สีชมพู
จอดไว้ที่หน้าร้านแล้วก็ขี่รถคันที่ขโมยหลบหนีไป
ที่สำคัญใช้เวลาก่อเหตุสองนาทีเท่านั้นเองนะคะ
นางสาวนัทรดาสุวรรณรันค่ะเป็นเจ้าของรถ
เล่าให้ฟังบอกว่ารถสกูเตอร์หรือว่ารถป๊อปคันนี้ที่ถูกขโมยไป

ปกติแล้วทุกวันจะเอารถคันนี้เข้าไปเก็บไว้ในร้าน
แต่ว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยลืมลืมจริงนอนไปก่อนนะคะ
แล้วก็เลยจอดคู่ไว้กับรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคัน
ทีนี้ตื่นมาตอนเช้าอ้าวสกูเตอร์ฉันหายไปไหนนะคะ
สรุปถูกขโมยไปแล้วก็มาเปิดภาพกล้องวงจรปิด
ดูก็เลยเห็นพฤติการของคนร้ายทั้งหมด
เขาบอกว่าดูภาพจากกล้องวงจรปิด
พอเห็นหน้าไกลเหมือนจะคุ้นนะ
เหมือนจะเคยเข้ามาที่ร้านเหมือนกัน
แล้วก็ดูว่าตั้งใจจะมาขโมยเอารถป๊อปคันนี้ไป
โดยนำหลักฐานก็คือภาพกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
ไปแจ้งความที่สพพระนครศรีอยุธยา
และตัวเองก็ได้ลงโซเชียลมีเดียด้วย
ทั้งเป็นคลิปแล้วก็เป็นภาพนิ่งด้วยนะคะ
ตั้งเงินรางวัลนำจับ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ